พาคุณผู้ชมไปช่วยกันจับขโมยลักไก่กันหน่อยนะคะ
ซึ่งคือลักษณะมันมาบ่อยมันย่ามใจ
เจ้าของเล้าไก่เขาเลยบอกว่าต้องเจอกล้องวงจรปิด
เขาก็เลยติดกล้องวงจรปิดไว้นะคะ
แต่ให้คุณผู้ชมดูพฤติการของเขาก่อนมาแล้วค่ะเจ้าหัวขโมยรายนี้นะคะ
ครั้งล่าสุดที่เขามาปฏิบัติการนี่คือ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ลักษณะของเขาสวมเสื้อแขนยาวลายพรางกางเกงขาสั้น
เอาย่ามมาด้วยหน้ากากสวมหน้ากากอนามัยสีดำปิดบังใบหน้า
สะพายกระเป๋าเข้าไปแล้วเข้าไปหายไปสักพักหนึ่งค่ะ
ไปในเล้าไก่ได้มาสี่ตัว
เจ้าของเล้าไก่เขาบอกความเสียหายมันก็เยอะนะหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะ
เอาใส่กระเป๋าสี่ตัวเนี่ยเดินออกมาหลบหนีไป
แต่เขาบอกไม่เป็นไรเขามีกล้องวงจรปิดติดไว้นะคะ
เจ้าหัวขโมยรายนี้โดนแน่เพราะจะเป็นหลักฐานสำคัญที่เขาเอาไปแจ้งความไว้

เจ้าของเล้าไก่เนี่ยนะคะชื่อว่าคุณสุกิตนาคสกุลอายุหกสิบเอ็ดปี
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะคะ
ที่บอกว่ากล้องวงจรปิดมันเป็นหลักฐานสำคัญที่เจ้าของเล้าไก่ชนรายนี้
เขาบอกว่าเขาต้องติดไว้เนี่ยเขาติดอยู่ที่ไหน
ตอนแรกเขาคิดว่าถ้าเอาไปติดอยู่ที่เล้าไก่มันเห็นแน่เลย
เพราะฉะนั้นหาจุดสิหาจุดไปเจอจุดนี้ค่ะ
สารพระภูมิสารพระภูมิอ่าดูใกล้ใกล้หน่อยได้ไหม
เขาเอาไปติดไว้ยังไงเนี่ยค่ะ อ่าแล้วตายายไปไหนล่ะ
ตายายต้องลงมานั่งข้างล่างค่ะ ให้คุณทวดขึ้นไปอยู่ข้างบน
คุณทวดสูงกว่า อ่าสรุปแล้วนะคะ เอาสิเอาสิ
ได้ผลจริงจุดที่เขาติดกล้องวงจรปิด

ก็ต้องเอามือไปปัดหรือไม่ก็ทำลายทิ้ง
ก็จับคนร้ายไม่ได้อีกจับได้นะคะเนี่ย
สรุปแล้วผู้ชายคนนี้ที่เป็นคนร้ายชื่อว่านายสุธิศักดิ์ปิงใจอายุสี่สิบสามปี
เป็นชาวจังหวัดแพร่นั่นแหละเขาก็มีการเอ่อคือตำรวจเนี่ย
ตามหาตัวเขาเจอนะคะแล้วเขาก็เข้ามอบตัวด้วยนะคะ
นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ แจ้งข้อกล่าวหาลักทรัพย์ในเคหสถาน
โดยทำด้วยประการอื่นเพื่อไม่ให้เห็นหรือจำหน้าได้ก็คือลักษณะปิดบังใบหน้า
แต่จับโจรให้ได้ก็ต้องฉลาดกว่าโจรนะฮะ
นะฮะก็เลยนะบูชากล้องวงจรปิดกันไปไปตั้งเป็นสารพระภูมิให้นะครับ